ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกปีก่อน
วงการลูกทุ่งต้องเจอกับข่าวสุดช็อกนะคะ
เมื่อนักร้องลูกทุ่งเสรีรุ่งสว่าง
มีข่าวว่าป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่

แต่ว่าก็รักษาตัวจนอาการดีขึ้น

ลือกันให้แซ่ดว่าเนื้อร้ายเนี่ยกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ทำเอาลูกทุ่งรุ่นใหญ่ปวดท้องหนักมากแต่อาการจะเป็นยังไง ค่ะ
ต้องไปฟังจากปากของเจ้าตัวนะคะพร้อมกับความเชื่อส่วนตัวที่ว่าหลวงปู่ขาววัดสวรรคโลกที่เจ้าตัวห้อยคอติดตัวตลอดเวลา
ทำให้รอดตายมาได้จริงหรือไม่ไปฟังกันค่ะ ปีต่อปีเนี่ยเราจะต้องไปเช็คร่างกายหมอจะนัดทุกทุกปีทีนี้เรา ไปสองปีแล้วก็ไม่ได้ไปเลย เผอิญไปทานเผ็ดมากไปนะครับก็เลยมันแสบในกระเพาะใช่ไหมเราก็คิดว่าเอ๊ะมันกลับมาหรือเปล่า เราก็เลยไปส่องกล้องดูหมอบอกว่า
คุณไม่เป็นแล้ว เชื้อไม่มี คุณที่แสบท้องเนี่ยก็คือหมายว่าทานเผ็ดไปปฏิหารด้วยก็คือดวงเราด้วย แล้วก็คือหมายความว่าจังหวะ จังหวะชีวิตก็คือหมายความว่าเราอะ ดูแลรักษาตัวเอง
ตอนนี้ก็ถือว่าดูแลรักษาตัว เองจนร่างกายเนี่ยดีขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เสรีรุ่งสว่างกันด้วยนะคะ ค่ะ ใช่แล้ว